เป็นความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีเรื่องราวประหลาด
ด้วยนะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอไปในตลอดข่าวแล้วด้วย

นั่นก็คือ นั่นก็คือ นี่เลยปราสาทภูมิโปนบ้านภูมิโปนตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นั่นก็คือ
เอางี้แฟนรายการของเราเนี่ยแนะนำมาให้ในแฟนเพจตลอดข่าวนะครับ
เขาว่ากันว่าทีมงานเนี่ยนะฮะปักหมุดกิจกรรมซุปเปอร์ตำบลเอาไว้ปั๊บ
คนที่เขาอยากจะแนะนำก็มาปุ๊บนั่นก็คือคุณพัทรามนอินทรายานะครับ
เอางี้ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยละกัน
คุณพัทรมนต์นะครับบอกว่า รูปประสาทภูโปนเนี่ย
ที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลดม นั่นก็คือปราสาทภูโปนที่มีทั้งสินค้าโอท็อปอะไรอะ
บังบล็อก เขาบอกว่าเป็นบังบล็อกเนี่ยเป็นขนมโบราณของเขา
แล้วนอกจากนี้ผ้าถุงสวยเสื้อสวยก็มีค่ะ
แล้วนี่ที่สำคัญเลยดอกลำเจียกปราสาทที่เนี่ย
โอ้โหเขาบอกว่า ดอกลำเจียกดอกลำเจียกที่อยู่ที่ประสาทตรงนี้
เขาว่ากันว่าอยู่มานานแล้ว ใช่ เก่าแก่มาก มีอายุเท่าไหร่
ประมาณพันสองร้อยกว่าปี ต้องบอกว่าต้นดีกว่าที่อยู่นาน
เพราะว่าดอกเนี่ยมีเรื่องเล่าเรานำเสนอไปแล้ว
แต่ต้องบอกว่าน่าไปเที่ยวมากเหมือนกันนะคุณชนะ
เราไม่ค่อยได้มีโอกาสไปกันนะสุรินทร์นะ
ใครที่อยากไปก็ไปกันได้เพราะว่าที่นี่เขามีตำนานด้วย
เล่าให้ฟังเลยละกันตามตำนานเนี่ย
เชื่อกันว่าพระนางศรีจันทราหรือว่าราชวงศ์พระจันทร์
เจ้าหญิงแห่งภูมิโปนนะคะได้ปลูกต้นลำเจียกเสี่ยงทายเอาไว้
ก่อนหน้าที่พระนางจะถูกจับไป ซึ่งพระนางอธิษฐานจิตกับต้นลำเจียกนี้เอาไว้ว่า
ถ้านางไม่ได้กลับขอให้ต้นลำเจียกอย่าออกดอกอีกเลย
แล้วนับตั้งแต่นั้นมานะคะอย่างที่คุณชนะบอก
ต้นลำเจียกนี้มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีใช่ไหม ต้นลำเจียกไม่เคยออกดอกอีกเลย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เล่ากันนะจนกระทั่งเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เราอ่านข่าวไปแล้วด้วย ดอกลำเจียกมันออกมาอีกครั้งนึงค่ะ ใช่ใช่ใช่
ชาวบ้านก็เลยฮือฮาแล้วพากันไปกราบไหว้เพราะเขาก็มีความเชื่อกันว่า
พระนางศรีจันทรากลับมาที่ปราสาทภูมิปนแห่งนี้แล้วนั่นเอง
เอางี้ถ้าคุณอยากจะไปขอโชคขอลาบผมว่านั่นจะเป็นสิ่งที่คุณปักหมุด
แล้วเป็น เป้าหมายแรกของคุณเลยใช่ไหม ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวดี
ฉันอยากไปดูความสวยงามของปราสาทภูมิโปนด้วยนะ เอางี้ละกันถ้าหมดโควิด
ใครอยากจะไปเที่ยวที่นี่ก็เชิญนะ ปราสาทภูมิโปนบ้านภูโปนตำบลดม ค่ะ
อำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ ใช่แล้วจ้าก็ช่วงนี้โควิดระบาดหนัก
ยังไงเราไปไหนไม่ได้ก็อยากให้แฟนรายการช่วยกันส่งข้อมูลพร้อมรูป
ถ้าคุณอยากจะแนะนำเรื่องราวของตำบลเจ๋งของคุณ นี่แหละครับโอ้โหไปเจอกับต้นดอกลำเจียก